สวยงามมากคัดลายมือได้กริบเหมือนเป็นแบบการพิมพ์เลยอะ
แล้วน้องนี่นะก็เป็นที่สนอกสนใจของหมู่มวลประชาชนคนไทยว่าเขาเป็นใครทำไมคัดลายมือได้สวยขนาดนี้
ใครยังไม่เห็นอ้าวเดี๋ยวไปดูกันว่าสวยขนาดไหนค่ะ
โพสต์ข้อความไว้บอกว่าลายมือน้องสาวผมเองที่หนึ่งระดับเขตกำลังไปต่อระดับประเทศ
เด็กปหกสู้ไปเห่ามันทุกข์

น้องเขามีความสามารถผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี
ซึ่งเจ้าของลายมืออันแสนสวยนี้ก็คือเด็กหญิงกันนิกาพื้นผาหรือน้องจ๋าอายุเพียงแค่สิบกว่าขวบเท่านั้นเอง
เรียนอยู่ชั้นป หก โรงเรียนบ้านปาคาตำบลนาคำใหญ่อำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีคนนี้แหละจ้ะ

ใช่แล้วค่ะน้องจ๋าแล้วก็พี่ชายรวมถึงครอบครัวนะคะ
นี่แหละตัวจริงของน้องเขาผู้เป็นเจ้าของลายมืออันสวยงามนี้
แล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศมา ตอนนี้กำลังเตรียมตัวไปแข่งต่อระดับประเทศ อืม โอ้
เท่านั้นแหละชาวเน็ตก็แห่มาชื่นชมผลงานของน้องกันเพียบเลยบอกว่าโอ้โห
เดี๋ยวนี้หาคนที่คัดลายมือสวยเนี่ยน้อยนะหายากนะคะ
ล่าสุดนะคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าน้องจ๋าเนี่ยได้เขียนข้อความมาถึงรายการตลอดข่าวด้วย
นี่นี่น้องเขาส่งมาถ่ายรูปมาให้เราดูแล้วโชว์แบบนี้ก่อน
ไหนนี่ดูไกล แล้วให้คุณผู้ชมดูใกล้ เขียนสวยมาก นี่เขียนสวยมากเลยนะ อยากจะเทียบลาย
นะคะกับน้องจ๋า ค่ะไหนคะ กับลายมือใครคะ เทียบอะไรอะเทียบเทียบคุณชิสาถือถือลายมือน้องจ๋า ค่ะ อัน นี้เด็กชายชนะ อ่าเทียบเข้ามากล้องเห็นไหมคะ และเด็กหญิงใบตอง อะค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ย นะของเด็กหญิงใบตองสิ โอ้ยพอกันเลย ถ้าเทียบกับน้องจ๋าแล้ว อย่าดีกว่าอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่แค่ น้องเขาเขี อายค่ะค่ะ
มาแบบทั่วไปเท่านั้นเขาเขียนระบุเจาะจงมาถึงพี่ชนะพี่ใบตองพี่ชิสาเลยนะ
ช่วยอ่านให้ฟังหน่อย เดี๋ยวอ่านให้ฟังเลยว่าน้องเขาตั้งใจเขียนมาว่ายังไง
สวัสดีค่ะพี่ชนะพี่ใบตองและพี่ชิสา

ฉันกำลังจะอ่านตอบแม้คุณจะตอบก็ไม่บอกเลยนะตอบแล้วนะ
สวัสดีพี่ชนะพี่ใบตองและพี่ชิสาสามพิธีกรสายหาที่น่ารักและอารมณ์ดีประจำรายการตลอดข่าว

น้องรับชมทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
หนูชื่อน้องจ๋าเด็กหญิงกันนิกาพื้นผานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก
โรงเรียนบ้านป่าขาตำบลนาคำใหญ่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีเด้อพี่น้อง
หนูชื่นชอบพี่ๆทั้งสามคนมากๆเลยค่ะ ทั้งสวยทั้งหล่อแถมเล่าข่าวได้สนุกสนานมากๆเลยค่ะ ค่ะ ครับ
พี่ชิสาเล่าข่าวได้สนุกน่ารักน้ำเสียงรื่นหูและสอดแทรกความรู้อีกด้วย
ขอบคุณนะจ๊ะ น่ารักมากเลย แล้วก็มีต่อด้วยนะ บอกว่าส่วนพี่ใบตองก็ทั้งสวยและเก่ง
มีมุกตลกฮาอยู่เสมอและหนูก็ชื่นชอบเวลาพี่ใบตองเล่าข่าวความเชื่อต่างๆมากเลยค่ะ

ที่พี่ชนะโดนสองสาวแกล้งและแซวอยู่เสมอ

น้องเขาชอบชอบที่ทำให้คุณชนะโดนแกล้ง
คือน้องเขาบอกว่าหนูอมยิ้มได้ตลอดไม่หยุดเลยค่ะ

คือเราก็รู้สึกดีแล้วก็อารมณ์ดีไปด้วยนะครับ
เวลาทำให้คุณผู้ชมหรือว่าน้องหนูเนี่ย
มีความสุขในยามเช้าแบบนี้นะจ๊ะ
ท้ายนี้น้องจ๋าบอกว่าหนูขอให้พี่ทั้งสามคน
อยู่จัดรายการตลอดข่าวไปตลอดเลยนะคะ
วงเล็บยกเว้นพี่ชนะคนเดียวค่ะ

หนูและครอบครัวเป็นกำลังใจให้พวกพี่
คอยสร้างเสียงหัวเราะให้คุณผู้ชมตลอดไป
ห้ามทิ้งแฟนรายการไปไหนนะคะ
ยกเว้นพี่ชนะค่ะหนูไม่ชอบสวัสดีค่ะ
ทำไมข้อความที่คุณอ่านกับที่ที่ฉันเห็นหน้าจอมันไม่เหมือนกันนะ
มันเป็น อ๋อนี่ฉันเป็นฉบับพิเศษ
มันเป็นข้อความของน้องเขาที่ผสมปนเปย์กับความในใจของคุณใช่ไหม
น้องเขาเขียนวงเล็บมาหาเนี่ยคุณไม่เห็นเหรอ?

ยังไงซะขอบคุณน้องเขาด้วยนะ
ตั้งใจเขียนเดี๋ยวพี่ใบตองเนี่ยจะเขียนขอบคุณน้องจ๋า
อันนี้น้องจ๋ากำลังคัดลายมือมาให้เราเลยน้องจ๋าปหกคัดลายมือมาสวยมากเลย
แล้วเดี๋ยว พี่ทั้งสามคนจะเขียนขอบคุณน้องจ๋า มากจริง
เริ่มที่คุณใบตองนะครับเขียนขอบคุณไปเลย

แล้วก็จะได้ส่งไปให้น้องเขาใบเดียวด้วยกันไปเลย
เอางั้นเอางั้นแหละเอางั้นแหละเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะได้เขียนด้วย

ขอดูหน่อย เขากำลังคัดอยู่คุณชนะคุณ
นี่คือเป็นภาพความประทับใจนะ
คือเราได้สิ่งที่ดีที่น้องเขาทำให้เรา
เราก็อยากจะ ตอบแทนคืนให้กับน้องเขาไปด้วย ค่ะ

นี่คือลายมือของน้องใบตองนะ

แล้วก็มีลายเซ็นต์ด้วย

เดียวเพราะว่าเขาเหลือไว้ให้พื้นที่ให้กับผม

อันนี้ก็คือลงรายชื่อลายมือ
แล้วก็เป็นลายเซ็นเรียบร้อยแล้วนะ
ใครจะถ่ายรูปเพื่อที่จะไปค้ำประกัน
รีบเลยนะคะ รีบนะคะ

เขียนแล้วก็เดี๋ยวจะส่งไปให้น้องเขาด้วยนะครับ

เด็กหญิงกันนิกาพื้นผานะจ
เป็นกำลังใจให้น้องจ๋าต่อไปสู้นะคะ

เป็นกำลังใจให้กับน้องหนูทุกคนด้วยที่พยายามจะทำการคัดลายมือให้ดูสวยงาม